ชมเหลือเกินนาทีนี้คุณผู้ชมเห็นหน้าหนึ่งอย่านึกว่านี่มันวาเลนไทยนะ
คือพ่อน็อตเนี่ยเขาหวานทุกวันไม่จำเป็นต้องเทศกาลไหนหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเรื่องที่ต้องบอกว่าสาวทั้งประเทศอยากจะสิงร่างแม่ชมเพราะอะไร
เพราะพ่อน็อตเขาให้สัมภาษณ์ชัดเจนบอกว่าเขียนพินัยกรรมยกสมบัติให้แม่ชมหมดแล้วค่ะ

นี่ไงเขาบอกว่ายกให้แล้วพินัยกรรมเซ็นไปหมดแล้วคุณชมพู่ก็รับรู้เก็บไว้ในตู้เซฟพินัยกรรมสั้นมากครับ
ถ้าผมเป็นอะไรไปทุกอย่างคือยกมอบให้กับชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียว
ถูกต้องค่ะทุกอย่างที่เป็นของผมไม่มีข้อโต้แย้งใดทั้งสิ้น
คือผมจะสอนเขาว่าถ้าสมมุติผมเดินทางหรือมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหัน
เขากับลูกทั้งสามคนจะได้อยู่สบายเพราะเจ็ดปีที่อยู่ด้วยกันมา
ฟังดีนะคะชมพู่เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ของลูกที่เลี้ยงลูกได้ดี
อ่านข่าวแล้วต้องพูดแบบนี้เลยนะว่านี่มันเป็นประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักสักกับคำ
หวานฉ่ำอบอุ่นหัวใจจริง
ตำแหน่งสามีแห่งชาติต้องยกให้กับพ่อน็อตแล้วแหละ

อยากให้พ่อน็อตมีหลายคนจังเลยเนาะ

คนเดียวแล้วก็พ่อน็อตก็แบบให้เราดูแล้วแบบว่าอิจฉา
สะกิดหนุ่มข้างดูตัวพี่น็อตเป็นตัวอย่าง